มาดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อพิธีกรรมแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับตัวเลขนี้ได้หน่อยแล้วกันเนี่ยนะคะ
คือที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
พอเข้าไปถึงเขาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างรวมกันอยู่เลยนะ
หนึ่งในนั้นคือพระเงินพระทองเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด
ใครไปขออะไรสมหวังดังใจหลายรายรวมมาถึงคนนี้ด้วยที่สมหวังดังใจ
ก็คือครอบครัวของคุณมณีนาคล้ายอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
บนบานเรื่องอะไรถึงได้สมใจและของแก้บนเธอถึงได้เยอะขนาดนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ว่าที่บอกว่าเยอะเนี่ยเยอะอย่างนี้จริงนะ
ไข่ไก่สด สองหมื่นฟองไก่ต้มสุกหนึ่งร้อยตัวเอามาแก้บนค่ะ
แล้วเธอก็เล่าว่าชวนลูกหลานมาแก้บนเพราะขายที่ดินมรดกได้
แถวแถวลาดพร้าวกรุงเทพเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ขายได้สำเร็จ
ได้เงินมาเป็นสิบล้านเลยก่อนหน้านี้เคยบอกขายที่ดินมากว่าสามปี
ขายไม่ได้สักทีพอมาบนบานสารกล่าวขอพรจากพระเงินพระทองที่วัดแห่งนี้
ประสบความสำเร็จก็เลยนี่แหละค่ะมาแก้บน
และหลังจากนี้เธอจะแบ่งเงินนะคะจากการขายที่ดินเป็นสิบสิบล้านเนี่ย
มาทำบุญสมทบทุนซื้อที่ดินให้วัดต่อไปค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีก็ไปแก้บนเช่นเดียวกัน
โอ้โหคึกคักคลึกคลื้นแบบนี้นะคะมีการจ้างรถวงดนตรี
รำวงมาเต้นแก้บนแบบนี้ชาวบ้านบอกว่าโอ้มันดูแล้ว
เจริญหูเจริญตาเจริญใจเจริญอาหารยิ่งยวดนัก
นี่ค่ะหลายคนก็บอกว่าไปเต้นรำไปฟ้อนรำกันซะหน่อย
สุขใจนะคะเป็นเหตุการณ์นางสาวชะนิตาสินทุชนภัยศาลอายุห้าสิบสี่ปี
ชาวจังหวัดสุโขทัยเป็นเจ้าของวงดนตรีนี่แหละ
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เธอกับสามีมาไหว้ขอพรจากกุมารเทพไอ้ไข่
กุมารอีกสององค์ก็คือพี่จุกแล้วก็พี่จันทิมา
ที่วัดเขากรวดตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
พอขอเสร็จปุ๊บได้ไงกลับไปมีโชคมีลาบเลยประสบความสำเร็จไง
เขาก็เลยบอกว่าเอาล่ะในเมื่อได้ดั่งใจหวังแล้ว
ก็ต้องรีบนะมาแก้บนนำวงดนตรีของเธอเอง
พร้อมกับแดนเซอร์มาแสดงโชว์ตามที่ได้มีการบนบานสารกล่าวเอาไว้จ้ะ
คนที่ไปที่วัดเมื่อวานนี้ก็สนุกกันไปนะคะ
ส่วนที่ลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธวังนาคินอำเภอบ้านดุงอุดรเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านค่ะไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมากันอย่างปกติ
ใช้คำว่าไม่ขาดสายถูกแล้วเพราะว่าไปกันทุกวันเลย
และที่พลาดไม่ได้นะคะกลับไหว้ขอพรเสร็จแล้ว
ก็ต้องแวะไปดูซะหน่อยอ่างน้ำมนต์มีอะไรไหม
โดยเฉพาะอ่างน้ำมนต์ของพ่อจ้ำค่ะไปดูน้ำตาเทียนกันหน่อยเนี่ยนะคะ
และเมื่อวานนี้ค่ะนาคน้อยเขาก็มาด้วยนะ
นาคน้อยแห่งคำชโนธมาร่วมส่องดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ด้วย
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เห็นตัวเลขบางตัวเลขเหมือนกันนะ
แต่เป็นตัวเลขเนี่ยในอ่างน้ำมนต์ตามที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
พูดไม่ได้บอกไม่ได้นะคะใช้ตาดูเอานะคะ
ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมวัดหงษ์หรือชื่อเดิมคือวัดหงษ์
ที่จังหวัดพิจิตรนะคะเมืองชาลวันค่ะ
ชาวบ้านบอกเต็มเลยมันเต็มเลยเต็มอะไรอะเต็มสองตาเลยค่ะ
เห็นเป็นตัวเลขค่ะนี่ค่ะไปไหว้ที่ศาลเจ้าแม่โหงแม่นาง
ตะเคียนสองพี่น้องไปส่องหาเลขเด็ดกัน
แล้วต้นตะเคียนยักษ์ด้วยขนาดสักประมาณสิบคนโอบ
นำเลขที่ได้นำเลขที่เห็นโอ้ยต้นใหญ่มาก ใหญ่มาก
นำเลขที่ได้นำเลขที่เห็นไปซื้อลอตเตอรี่นะคะคุณผู้ชม
ดูเอาเองค่ะคุณผู้ชมแต่ละคนเนี่ยโชคไม่เหมือนกัน
คุณสมนึกคำสุวรรณวัยวัชกรของวัดหงษ์บอกว่า
ตะเคียนยักษ์ต้นนี้ชาวบ้านเชื่อว่ามีอายุมากกว่าสี่ร้อยปี
แต่เดิมเรียกกันว่าแม่โหงแม่นางเพราะเชื่อว่ามีนางไม้สิงสถิตอยู่
เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านเพราะฉะนั้นแล้ว
ตรงนี้ชาวบ้านมาบ่อยก็ไม่แปลกเพราะว่าหลายคนขอโชคขอหลับ
ขอพรขอพรขอเลขขอได้ แล้วสมหวังไงเขาก็เลยกลับมาอีก
นี่ไง ส่วนเรื่องของงูต้องมีปิดท้ายแน่นอนค่ะ
ที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะกู้ภัยประชาพิทักษ์ชีพ
ไปช่วยชาวบ้านจับงูจงอางตัวเบอร์เรอเลยขนาดใหญ่มาก
เขามาซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำของชาวบ้านค่ะใช้เวลายี่สิบนาทีจับงูได้สำเร็จ
และชาวบ้านที่มามุงดูเขาก็บอกโล่งใจเพราะถ้าถูกฉกเนี่ยก็ถึงชีวิตเลยนะคะ
ถามว่าดึงดึงดึงออกมาดึงออกมานอกจากที่จะปล่อยก่อนที่จะยัดกระสอบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ขออย่างหนึ่งได้ไหมกู้ภัยวัดให้หน่อยสิว่ามันยาวเท่าไหร่
บองหลาตัวเนี้ยยาวสี่เมตรครึ่งคำว่าครึ่งนี้ก็คือจุดห้าเนาะ
สี่เมตรครึ่งทีมกู้ภัยบอกด้วยว่าคาดว่างูจงอางตัวนี้จะหนีความแห้งแรง
เพราะช่วงนี้ภาคใต้ก็เริ่มร้อนแล้วเนี่ยนะคะในป่ายางพารามันจะแห้ง
แล้วมันก็จะร้อนงูน่าจะเลื้อยหนีความร้อนเนี่ย
มาหาความเย็นในห้องน้ำและอาจจะมาหาหนูกินก็เป็นได้
อันนี้เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งก็คือการระมัดระวังนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เขาอาจจะเข้ามาอยู่ในบ้านคน ดูแลกันด้วย